ช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับปืนกันหน่อย
ทำไมปัจจุบันนี้คนเราถึงพกปืนหาปืนกันง่ายเหลือเกิน
ใช่ค่ะนอกจากหาปืนกันง่ายแล้วอารมณ์ก็ควบคุมกันไม่ได้ซะเลยนะคะ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเบียร์ชื่อดังแห่งหนึ่งที่ราชบุรีค่ะ
หลายคนรู้จักเลยแหละเพราะคนก็ไปเที่ยวกันเยอะ
อยู่มีวัยรุ่นสองกลุ่มเล่าเข้าปากเนอะ
หน้าก็ไม่ถูกใจพูดจาก็ไม่เข้าหูกันนะคะ
สุดท้ายคำเหม็นกันตั้งแต่อยู่ในร้าน
ผับปิดปุ๊บออกมาต่อยกันหน้าร้าน
แล้วยิงกันเลยค่ะสาดกระสุนกันเป็นสิบนัด
อันนี้เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไปเที่ยวที่นี่นะคะเขาถ่ายเอาไว้

โอ้โห รัวมากเลยนะ อืม คือ ลั่นไกลไม่ยั้งเลยอะ เออเอ้าพังแตกเนี่ยไปกันหมดเลยเห็นไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงเบียร์พันตานะคะอยู่บนถนนเพชรเกษมเกิดขึ้นคืนวันอาทิตย์ค่ะ
หลังจากทุกคนแยกย้ายหนีหายกันไปหมดแล้วทิ้งไว้แต่ผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนายวีรยุทธ์ศรีวิเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้โดนยิงที่ขาด้านซ้ายค่ะนอกจากนั้นก็มีคนบาดเจ็บโดนขวดคว่างอีกหลายรายนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรี คือหญิงสาวคนนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอนัดเพื่อนมาเที่ยวที่โรงเบียร์ช่วงหัวค่ำซึ่งก็ปกติดีนะตอนหัวค่ำอะก็
แอลกอฮอล์กันสนุกสนานกับสถานบันเทิงอะนะคะ ช่วงใกล้ร้านจะปิด ค่ะ
เริ่มเห็นแล้วว่ามีการกระทบกระทั่งกันในร้านมีวัยรุ่นสองกลุ่มคำเหม็นกันแล้ว
ตีสองร้านปิดปุ๊บเธอเดินออกมาหน้าร้านค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากที่คำเมนต์กันในร้านนั่นเนี่ยตะโกนด่ากันอยู่นอกร้าน
แล้วก็เริ่มชกต่อยคว่างปลาขวดแก้วแล้วหลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นเป็นช่วงช่วง
ช่วงละหลายสิบนัดมารุมมาตุ้มไปเลยค่ะไม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนยิง
ตอนตำรวจมาถึงเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นตะโกนด่าเจ้าหน้าที่นะคะ
ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะตะโกนด่าแล้วก็ท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
กลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งหลบหนีขึ้นรถยนต์บ้างขึ้นมอเตอร์ไซค์บ้างหลบหนีไป
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญผู้กำกับการสพเมืองราชบุรีบอกว่า
ตอนนี้เรียกพยานมาสอบปากคำสี่คนแล้วค่ะ
เริ่มจะรู้สาเหตุแล้วก็กลุ่มของคนก่อเหตุแล้ว
แต่เดี๋ยวขอรวบรวมพยาหลักฐานให้มากกว่านี้ก่อนนะแล้วจะสรุปรายละเอียดให้ฟัง
ส่วนปลอกกระสุนที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นขนาด สี่สิบห้า มอมอ
ก็จะนำส่งกองพิสูจน์หลักฐานให้ตรวจสอบ
คาดว่าจะจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่เกาะเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ในเร็วๆนี้ค่ะ